คนอื่นเนี่ยตอนจบคอนเสิร์ตเขาลงกันไปหมดแล้วค่ะคุณ
แต่ว่าณเดชน์เนี่ยเหมือนจะรอใครอยู่เอ๊ะไปชมซิไปรอใครนะคะ
ไปดูภาพกันสิจะใครล่ะคะก็จะต้องรอยาย่าค่ะคุณ
คือคอนเสิร์ตเนี่ยมันลงกันไปหมดแล้วนะคะคนเขาลงกันไปหมดแล้ว
แต่บังเอิญเนี่ยณเดชน์เนี่ยรอยาย่ามีแฟนคลับเนี่ยกด record นะคะ
โมเมนต์สุดมุ้งมิ้งแบบที่มาจากอินเนอร์เลยนะ
ไม่ใช่การแสดงบนเวทีแต่อย่างใดค่ะคุณ

ทีมพี่ยุทธออกแบบภาพหน้า
กรมการแต่งหน้าทำผมเข้า

ถอดรองเท้าใช่ไหมน้องเดินไม่ไหวแล้วสิเมื่อยขา
พยุงนิดนึงนะคะแล้วก็บันไดมันหลายขั้นก็เลยต้องมีการพยุงกันหน่อย
ฟินกันไปสิคะคุณงานนี้อย่างที่บอกว่านี่เป็นโมเมนต์น่ะ
หลังจบคอนเสิร์ตนะคะที่พี่ณเดชน์เนี่ยยังไม่เดินลงจากเวทีนะจ๊ะ
น่าการที่แฟนก็ฟินกันไปนะครับสำหรับคู่นี้ดูสายตาก็รู้แล้วว่าเป็นห่วงเงินจริงจริงคุณดู
แล้วกัน ฟินดูแล้วฟินช่ำ ไม่รู้จะพูดอะไรแต่รู้สึกว่าอิ่มใจ